ส่วนการแข่งขันวอเล็กบอลมองเทอร์วอเล็กบอลมาสเตอร์ สองพันสิบเก้า ที่สวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด สิบสี่ คน
ออนอุมาสิทธิรักษ์มริกากันทองอัชรพรคงยศชัชชุออนโมกศรี
ส่วนนักกีฬาดาวรุ่งที่มีชื่อติดทีมชาติเป็นครั้งแรก
ทีมชาติชุดใหญ่นะคะก็คือทิชากรบุญเลิศเป็นผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็ววัยสิบแปดปีเท่านั้นค่ะ
ส่วนนักกีฬาที่ไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้นะคะก็มีวิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็ทัดดาวนึกแจ้ง
เนื่องจากว่าสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ทีมงานสตาฟโค้ชก็เลยอยากจะพักเอาไว้ให้สมบูรณ์ก่อน
รวมถึงต้องการที่จะทดลองผู้เล่นที่เรียกเข้ามาเสริมทีมด้วย
โดยนักตบลูกยางสาวไทยก็จะออกเดินทางไปในช่วงค่ำวันที่ สิบ พฤษภาคมค่ะ
ก็ติดตามผลงานของฮีโร่นักสู้ไทยทั้งน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะคะแล้วก็เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ค่ะ